คุณผู้ชมคะข่าวนี้ที่สุพรรณบุรีมีสองประเด็นหลักนะคะ
ประเด็นแรกก็คืออุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ครับ
ที่ใช้ในการควบคุมสถานการณ์กรณีมีคนคลุ้มคลั่ง
เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีแค่ไม้งามแล้วมีปืนช็อตไฟฟ้า
ส่วนประเด็นที่สองของข่าวนี้อ้าวทำไมคนคลุ้มคลั่ง
จนถึงขั้นเจ้าหน้าที่ต้องยิงปืนช็อตไฟฟ้าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้นิดนึงค่ะ
นี่ค่ะนี่คือการควบคุมสถานการณ์คนคลุ้มคลั่ง

ไม่อย่างนั้นอันตรายฮะกว่าจะเข้าถึงตัวได้ นี่ค่ะ
แล้วปัญหาคือทำไมพระรูปนี้ถึงมาคลุ้มคลั่งอลวาดแบบนี้

ก็คือตำรวจสพบังปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพระลูกวัดรางทองเมา

แล้วคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของในกุฏิวัดนี่คือกุฏินะคะ
ในวัดรางทองใช่ที่อำเภอบางประมาสุพรรณบุรี

ทำลายข้าวของในกุฏิไม่พอทำร้ายร่างกายชาวบ้านด้วยค่ะ ตายตาย
ชาวบ้านกลัวอันตรายค่ะก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ
เพราะว่าถือไม้คมแฝกอยู่ด้วย ครับ
ตำรวจก็ไประงับเหตุนะคะ
พระรูปนี้คือพระนาวินหงทองอายุสาม
ในมือถือไม้คมแฝกอยู่เป็นอาวุธนี่
นี่อย่างนี้เห็นไหมแล้วก็อลวาดด่าทอนะคะ

แล้วคือก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ยิงปืนช็อตไฟฟ้า

สุดท้ายตัดสินใจแบบนี้เลย

ก็ควบคุมตัวได้ด้วยความปลอดภัยนะคะ

ปรากฏว่าไอ้ที่ว่าเมาเนี่ยค่ะไม่ใช่เมาเหล้านะคะ
เมายาค่ะเพราะว่าในร่างกายของพระรูปนี้มีสารเสพติดด้วย
ก็จะต้องศึกค่ะแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ
โอ้โหตายแล้ว นี่ในวัดเลยนะเนี่ย